คุณผู้ชมมาดูประเด็นเรื่องการเมืองกันก่อนกันแล้วกันนะคะ
จากที่มีรายงานออกมาว่าศาลเนี่ยรับฟ้องคดีที่อดีตแก่นำพักอนาคตใหม่
สารรับฟ้องแล้วในเรื่องนี้
รวมถึงนายกรัฐมนตรีเองก็กำชับนะบอกว่า
ตำรวจปฏิบัติอะไรทำหน้าที่อะไรยังไงเนี่ยระวังให้ดีนะ
เพราะว่าตอนนี้บ้านเมืองอยู่ในช่วงอ่อนวายง่าย
นี่ค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจครั้งที่สิบ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
นายกกำชับผู้เข้าร่วมประชุมชัดเจนว่า
สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้อยู่ในช่วงอ่อนไหว
ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังค่ะ
ก็ฝากไว้สั้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ตำรวจก็ลงพื้นที่พอกับผู้ชุมนุมนั่นแหละ
ก็ต้องออกมาดูแลเรื่องอำนวยความสะดวกการจราจรบ้าง

ก็ต้องปฏิบัติการกันอย่างละมุนละม่อมอะเนาะ
เพราะว่าคนก็จับตาดูการทำงานเจ้าหน้าที่ด้วย
ค่ะก็กำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีทั้งตำรวจมีทั้งทหารเนาะ

ค่ะส่วนสารแขวงปฐุมวันรับฟ้องแล้วนะคะ
สำหรับคดีของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า
และนายปียบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้า
นางสาวพันนิกาวานิชกรรมการบริหารคณะก้าวหน้า
นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
แล้วก็นายภัยรัฐติโชธจันทรคจร
อดีตผู้สมัครสอสอพักอนาคตใหม่จังหวัดนครปฐม
ทั้งหมดเป็นแกนนำขออภัยเป็นอดีตแกนนำพักอนาคตใหม่
ในหกข้อหานะคะที่ถูกฟ้อง
หน้าหอศิลปะวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร
วันที่สิบสี่ธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองปีที่แล้ว
สำหรับ หก ข้อกล่าวหาเนี่ยนะคะก็มีร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะ
โดยไม่แจ้งการชุมนุมต่อเจ้าหน้าที่
ร่วมการจัดการชุมนุมกีดขวางทางเข้าออก
หรือการใช้บริการสถานีรถไฟฟ้า
และทำการชุมนุมสาธารณะในระยะไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจากพระราชวัง
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งห้าให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
โดยเฉพาะข้อหาเรื่องการชุมนุมในเขตพระราชวัง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการตรวจสอบแล้วว่าพื้นที่ชุมนุม
มันอยู่ห่างเกินกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
แล้วก็มีการนัดตรวจพยาหลักฐานกัน ยี่สิบสอง ธันวาคมที่จะถึงนี้
ก็มีการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้งห้าคน
โดยไม่มีหลักประกันและไม่กำหนดเงื่อนไขนะคะ
ไปสอบถามนายพิธาหัวหน้าพักเก้าไกล

เขาบอกเขาไม่กังวลนะถึงแม้สารจะรับฟ้อง

ไม่ว่าจะในกรณีไหนที่สารพิเคราะห์
พร้อมที่จะมาและจะไม่หลบหนีอย่างแน่นอนนะคะ

วันนี้เขาชุมนุมกันที่ไหน
ไม่ว่าจะเป็นส่วนคนที่อยากจะออกไปป้องกัน

มีไม่ไม่น่าจะแกง
วันนี้มีนี่ค่ะคุณผู้ชมเราขึ้นเพราะจุดเอาไว้ให้เลยนะคะ
แปลว่าอีกครึ่งชั่วโมงเขาจะไปรวมตัวกันแล้ว
มาห้าโมงเย็นกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์
และการชุมนุมนัดรวมตัวที่หน้าวัดแขกศรีลม

ลงพื้นที่ไปตามที่กลุ่มผู้ชุมนุมนัดหมายแล้วนะคะ

ยังไปได้ไหมการจราจรยังคงสัญจรได้ตามปกติหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ค่ะสำหรับการชุมการชุมนุมในวันนี้นะลักษณะอาจจะไม่เหมือน
แต่ละวันที่ผ่านมาเพราะว่าเขาบอกว่าบางจุดเนี่ยก็คือที่วัดแขกก่อนแล้วกันนะคะ
แถววัดแขกคือไม่ได้หมายถึงว่าไปวัดแขกนะ
ถวถนนศรีลมเขาบอกว่าจะเป็นการจัดงาน
ลักษณะคล้ายการแสดงศิลปะ

มีการพูดคุยกันบนเวทีนะคะ
ส่วนที่บอกว่าอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ย

ก็หลากหลายรูปแบบนะคะก็เดี๋ยว
ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเรารายงานให้คุณผู้ชมรู้แน่นอน
ตอนนี้ทีมข่าวเราถึงพื้นที่แล้วด้วยเช่นกันนะคะ